เกมในวันที่สี่ธันวาคมนี้ถือว่าสนุกแน่นะครับ
เพราะว่ากระแสตอบรับในเกมที่ไทยจะเจอกับพม่านั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ตัวกว่า สามหมื่นห้าพัน ใบตอนนี้ขายเกือบที่จะหมดเกลี้ยงแล้วครับ
ไปดูกระแสกันหน่อยนะครับวันนี้ทางพม่าครับได้มีการเปิดจำหน่ายตัวเข้าชมการแข่งขันอาเซียนคัพ
รอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยในวันที่สี่ธันวาคมนี้
โดยเปิดทั้งหมด ห้า จุดนะครับที่เป็นจุดขายทั่วเมืองย่างกุ้ง
ซึ่งราคาตัวนัดนี้นะครับมี สอง ราคาคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ แปดสิบสอง บาท
บาทและแปดสิบสองบาทนะครับปรากฏว่ามีแฟนบอลชาวพม่าครับ
ให้ความสนใจต่อแถวเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับสนามตูวนะสเตเดียมครับ
ที่จะใช้แข่งขันในนัดนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนนะครับ
เกมล่าสุดที่พม่าชนะมาเลเซียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนั้นก็มีคนเข้าชมเยอะนะครับ
นอกจากนี้นะครับเว็บไซต์โกดอทคอมประเทศอินโดนีเซียครับ
ของแต่ละประเทศที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ซึ่งหากเปรียบเทียบกันแล้วนะครับบัตรเข้าชมในเกมที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าบ้านมีราคาแพงที่สุดครับ
ราคาอยู่ที่แพงที่สุดนะครับก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนที่ถูกที่สุดก็คือ สองร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ
ขณะที่พม่านั้นมีราคาตัวที่ถูกที่สุดอยู่ที่ แปดสิบสอง บาท และแพงที่สุดของพวกเขาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ
และนอกจากนี้นะครับจะได้ประเมินราคากำไรต่อบัตรหนึ่งใบจากจำนวนผู้เข้าชมและความจุสนาม
พบว่าไทยนั้นจะมีกำไรมากที่สุดในบรรดาทั้งสี่ชาติที่เข้าสู่รอบนี้นะครับ
คือกำไรเฉลี่ยใบละ สองร้อยเจ็ด บาท ซึ่งหากจำหน่ายตั๋วหมดทั้ง สี่หมื่นเก้าพัน ที่นั่งนะครับ ก็จะได้กำไรถึง สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
แต่จำนวนนี้นะครับต้องนำไปหักกับทุนจัดการแข่งขันจึงจะได้ค่ากำไรสุทธิออกมาครับ
ทีมแชมป์นั้นจะรับเงินรางวัล สองแสนดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ด ล้านบาท พร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับ
ส่วนรองแชมป์ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สองล้านหกแสนบาทครับส่วนสองทีมที่ต้องตกรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลปลอบใจทีมละ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ